มุมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม

สรุปสุดท้ายแล้วตรงนี้มันคือคาแคร้างค่ะ
ตั้งอยู่ถนนสายโชคชัยเดชอุดมอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
ไปเลยค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
คือย้อนดูคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ก็คือเจ้าตัวนั่นแหละ
เพราะว่าเขาตั้งกล้องถ่ายตัวเองเนี่ยนะคะต้องตรวจสอบเขาด้วย
ว่าเขาใช้แอคเคาน์เมื่อไหร่มีการติดตั้งแอคเคาน์เมื่อไหร่
เขาเปิดใช้แอคเคาน์เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
แล้วก็มีการเลือกสมาชิกเขาจะเลือกเฉพาะคนที่อยู่ในนางรองเท่านั้น
นอกจากนี้พอมีคนรวมกลุ่มกันเยอะแล้วเขาก็จะโพสต์ภาพ
มีทั้งภาพลักษณะลามกอนาจารย์ส่วนใหญ่เป็นภาพผู้ชายสวมไอ้โม่ง
ยืนโชว์เจ้าโลกบางภาพก็ยืนอล่างฉ่างเฉย
บางภาพก็มีการสไลด์หนอนเพิ่มเติม
และจุดเกิดเหตุส่วนมากเป็นอาคารเก่าในป่าบ้าง
ชอบไปทำอะไรอยู่แบบนี้แล้วถ้าสมมุติว่าขอไว้นะคะถ้ามันเกิดเหตุร้าย
มีคนเข้าไปเจอพอดีอะ แล้วมันอยู่ในที่รกร้างแบบ นั่นไง

กลัวมากเดี๋ยวจะเป็นภัยสังคมเนี่ยนะคะก็เลยร้องเรียนให้ในอำเภอ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบผลเป็นแบบนี้ค่ะ
จุดนี้เป็นคาแคร้างตามที่ปรากฏในคลิป
แต่พอไปถึงไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใด
คือไม่เห็นนอกจากจะไม่เห็นตัวผู้ชายคนนี้แล้ว

นายอำเภอก็เลยมอบหมายให้ตำรวจร่วมกับฝ่ายปกครอง
เร่งรวบรวมหลักฐานติดตามตัวผู้โพสต์

ตอนนี้ยังไม่ปรากฏว่าคนที่โพสต์กับผู้ชายในคลิป

แต่ถ้าพบแล้วทั้งสองคนนี้มีความผิดพรบคอมแน่นอน